สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับดิฉันวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะคะนักเตะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ค่ะ
มีคิวที่จะลงสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะคะ
พบกับซาอุดีอาราเบียค่ะโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะคะ
ก็ออกมากำชับนักเตะบอกว่าให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ
เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของวินฟรีดเชเฟอร์ค่ะ
เคยเจอกับซาอุดีอาราเบียในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือก
ซึ่งไทยแพ้ไป ศูนย์ประตูต่อสามนะคะ แล้วก็มีนักเตะโดนใบแดงถึงสองคนในเกมนั้น
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็พูดถึงประเด็นนี้ค่ะว่า
แม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับทีมคนละชุดก็ตาม
แต่ว่าสไตล์การเล่นของทีมจากตะวันออกกลางค่ะ
มักจะเล่นแบบยั่วยุให้เสียสมาธิ
ได้บอกกับนักเตะว่าต้องเล่นกันอย่างใจเย็น
โดยซิโก้ก็เชื่อมั่นนะคะว่านักเตะทุกคนฝึกซ้อมร่วมกันมานาน

ไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับนักเตะชุดนี้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับ สิบเอ็ด คนแรกของนักเตะทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะคะ

กองหลังก็ไล่จากขวาไปซ้ายค่ะ
นฤบดินทร์วิรวัฒโนโดม ธนบุญเกษารัตน์ อดิศรพรหมรัตน์ แล้วก็พิรพัฒน์นชยา
ส่วนกองกลาง สาม คนนะคะมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร
แล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินกองหน้าค่ะสามคนค่ะ
ปกรณ์เปรมพักเจนรบสัมภาวดี และก็พินโยอินพินิษค่ะ
เวลาสองนาฬิกาสามสิบนาทีญี่ปุ่นก็จะพบกับเกาหลีเหนือนะคะ
และ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะไทยพบกับซาอุดิอาระเบีย
ซึ่งเป็นรองแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันสิบสาม ค่ะ
นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะอีรักษ์แชมป์เก่าพบกับเยเมน
แล้วก็ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เกาหลีใต้พบกับอุซเบกิสถานค่ะ